ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของป่าอาถรรพ์ค่ะนะ
ท่านผู้ชมเชื่อไม่เชื่ออย่างไรนะชาวบ้านไปหาของป่า
จะไปหาจะไปยิงหมูป่าพอซัดเข้าไปเนี่ยเอ้า
เป็นชาวบ้านอีกคนนึงที่เขามาเก็บเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ
กลายเป็นว่าเขาตายนะฮะทีนี้มันจะเป็นไปได้ไม่ได้อย่างไร
บางคนก็บอกผีบังตาก็มีนะเป็นอาถรรพ์ของป่าก็มี
หรือก็เป็นเรื่องของความประมาทโดยทั่วไปนี่แหละ ก็มีบ่อยนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าข่าวว่าไปหาของป่าแล้วนึกว่าเป็นสัตว์ป่ายิงไป
ไม่ใช่สัตว์ป่าเป็นคน ใช่ใช่ บางทีเพื่อนกันแท้
หลายครั้งที่เราเล่าข่าวลักษณะแบบเนี้ย เออนี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบศพในป่าตรงนี้เนี่ยคือมาถึงค่ำแล้ว
แต่ความจริงเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่โมงครึ่งนะ
ถือว่ายังไม่มืดนะถ้าคุณจะบอกว่าแหม่มองเป็นหมูป่า
หรือว่าผีบังตาตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเย็นเย็นเท่านั้นนี่ฮะ
นี่เป็นพื้นที่กลางป่าบนภูเขาแม่น้ำหานนะครับในพื้นที่หมู่สองตำบลบ้านบอม
อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ห่างจากตัวหมู่บ้านหกกิโลเมตร
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ ชื่อว่าลุงบุญจันทร์วงวานชัยอายุหกสิบสองปี
คือสภาพศพเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวนะฮะกางเกงยีนนะครับ
ถ้าลักษณะเหมือนกับนั่งคุกเข่าศีรษะกับลำตัวเนี่ยโน้มไปด้านหน้า
แล้วก็ติดพื้นดินนะฮะส่วนร่องรอยถูกยิงเนี่ย
มีกระสุนปืนลูกซองนะครับลักษณะเป็นปืนลูกซองยาวนะ
กระสุนเนี่ยยิงเข้าใส่ลุงบุญจันทร์แกหนึ่งนัด
แต่มันเป็นลูกปลายมันก็กระจายเข้าที่แผ่นหลังสี่แผล
แขนขวาหนึ่งแผลเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละจุดที่มีศพของลุงบุญจันท
เนี่ยนายสมพงศ์บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสี่โมง
สักสี่โมงครึ่งประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ
เขาบอกเขาสะกดรอยตามล่าหมูป่านะมาจนถึงป่าตรงจุดที่เกิดเหตุนะฮะ
เป็นกลางป่าบนภูเขาแม่น้ำหาน ห่างจากหมู่บ้านสักหกกิโลเมตร
ตอนนั้นเนี่ย กำลังหาหมูป่าล่าหมูป่า
แล้วนายบุญจันทร์เนี่ยเขาก็มาเหมือนกันแต่เขามาเก็บเห็ดโคน

นายสมพงศ์อ้างว่า มาถึงตรงนี้เนี่ย เขาเห็นหมูป่า
จังหวะนั้นมีเสียงคนร้องฮะคือมันเสียงร้องแบบโอ๊ย
คือเสียงคนร้องเลยอะไม่ใช่เสียงหมูป่า
ก็เลยเดินเข้าไปดูห่างจากจุดที่เขายืนสักสิบหกเมตร
เนี่ยตำรวจก็ให้ชี้จุดทำแผนเลยนะ นายสมพงศ์บอกว่า
พอไปถึงเห็นนายบุญจันทร์ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิต
ยังพอพูดคุยได้ก็เลยบอกนายบุญจันทร์ว่า
รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะรีบไปตามคนมาช่วย
แล้วนายสมพงศ์ก็รีบออกจากป่าไปไปตามชาวบ้านมา
เอาปืนไปเก็บไว้บ้านแล้วย้อนกลับมาที่เกิดเหตุ
แต่มาถึงนายบุญจันทร์เสียชีวิตแล้ว
คือนายสมพงศ์เขาบอกเขาเห็นหมูป่านะ
ส่องปืนไปปั้งไปเนี่ยเสียงโอ๊ยเอ้าเสียงคน
ไม่ใช่หมูป่า ไปโดนชาวบ้านที่มาหาเห็ดนะครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจก็เลยให้ทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพตรงจุดเกิดเหตุเลยนะครับ แล้วก็คุมตัวไปที่บ้านของเขา
ที่บอกว่าตอนย้อนกลับมาจะตามชาวบ้านเนี่ยเอาปืนมาเก็บที่บ้าน
ก็นี่ฮะไปเอาอาวุธปืนที่เก็บไว้ที่บ้าน
แล้วนำตัวไปดำเนินคดีที่สพแม่ทะ
ส่วนศพของลุงบุญจันทร์ก็ส่งไปที่นิติเวศนะฮะ
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
จากนั้นถึงจะส่งมอบให้กับญาติเนี่ยนำไปบำเพ็ญกุศล
ตรงที่เกิดเหตุก็เอาไม้มาทำเป็นปืนก่อนทำแผนนะครับ
นี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณนฤทธิ์ก็ไปกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ไปในป่าในจุดที่ลุงบุญจันทร์แกถูกนายสมพงศ์ยิงเสียชีวิตนะฮะ
ห่างจากหมู่บ้านลึกเข้าไปห้าหกกิโลเมตร
ต้องมีชาวบ้านพาไปนะครับไม่อย่างนั้นหลงแน่
ก็ไปถึงหน้าปากทางเข้าภูเขาแม่น้ำหาน
ชาวบ้านจะเรียกกันว่าป่าอาถรรพ์แล้วตรงนี้

ชาวบ้านบอกว่าที่เรียกกันว่าป่าอาถรรพ์

แล้วถูกยิงตายในป่าแห่งนี้เนี่ย
อย่างน้อยก็สี่ศพนะ

พอถัดจากจุดตรงนี้ไป

จะเป็นจุดที่ลุงบุญจันทร์ถูกยิงเสียชีวิต
แถวนี้ลักษณะค่อนข้างทึบ

นายบูชาเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ก็มาทำพิธีจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของลุงบุญจันทร์

เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเย็นเมื่อวานนี้
ยังไม่มีใครมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลุงบุญจันทร์ให้กลับบ้าน
บูชาบอกว่าป่าแห่งนี้เป็นป่าที่ชาวบ้านในหมู่บ้าน

แต่ที่ผ่านมานะครับเวลามีใครเข้ามาแล้วไปลบหลู่พูดจาไม่ดีเนี่ย
ประสบเหตุจนเสียชีวิตมาหลายคนแล้ว
พื้นที่ตรงนี้นะฮะนี่ฮะภาพมุมสูงนะครับ
คือศพแรกเนี่ยนายบูชาบอกว่า
มีคุณยายคนหนึ่งเข้ามาตัดไม้ในป่า
แล้วมีอุบัติเหตุรถลากซุงเนี่ยคว่ำ
แล้วทับยายคนนี้เสียชีวิตอยู่ในป่า
หลังจากนั้นก็มีเสียงล่ำลือถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของป่าแห่งนี้มาตลอด
อย่างศพที่สองนี่มีชาวบ้านคนหนึ่งเข้ามาล่าสัตว์
ตอนกำลังบรรจุกระสุนอยู่ดีปืนลั่นเข้าคางตัวเองนะฮะ
คือกระสุนเนี่ยเข้าคางทะลุศีรษะเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็มีอีกศพสองศพนะฮะลักษณะคือมาหาของป่า
แล้วเหมือนกับลุงบุญจันทร์ล่าสุดนี้เลย
คือเพื่อนเนี่ยเห็นว่าเป็นหมูป่า แล้วก็ยิงเข้าไปสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิต
ซึ่งลุงบุญจันทร์ไม่ใช่ศพแรกที่เสียชีวิตลักษณะแบบนี้
ทางนายบูชาเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าเขาเคยฝันนะครับว่าเข้าไปในป่าแห่งนี้
แล้วเห็นยายคนหนึ่งผมยาวสีขาว ถามเขาว่ามาทำอะไร
แล้วยายคนนี้ก็หายไป ก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปเล่าให้คนเท่าคนแก่ฟัง
ซึ่งคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณของยายที่เคยถูกรถลากซุงคว่ำ
แล้วก็ทับตายในป่าก็ได้อาจจะมาเตือนอะไรก็ได้
คือส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อเรื่องผีบางตา อาจจะทำให้นายสมพงศ์ เห็นนายบุญจันทร์
ที่กำลังนั่งเก็บเห็ดเป็นหมูป่าจริงก็ได้
จะขึ้นไปยิงเม่นแล้วก็ต้อง เชื่อ เชื่อเชื่อ เพราะลุงเคยสัมผัสมา ผีบังตา เคยเห็นเหมือนกัน มันมันไม่เห็นเป็นผี มันเห็น
แบบว่า เรายิงไปนะทำไมมันไม่ถูก
มันเป็นได้ไงลูกซองยิงนะ
ไม่โดนอะไรเลย มีแน่ๆเห็นอยู่ ไม่ใช่ แต่คิดว่ามีแน่ๆตอนนั้น สุดท้ายก็ยิง
คุณนฤทธิ์ก็เลยลองลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นนายสมพงศ์ที่เขาอ้างบอกนะ
เขาบอกเขาอยู่ห่างจากจุดที่ลุงบุญจันทร์แกเก็บเห็ดอยู่สิบหกเมตร
นี่ฮะ ถ้าสิบหกเมตรลักษณะ เนี่ยฮะ มันจะมองเป็นหมูป่าได้ไหม ระยะเนี่ยสักประมาณ
หรือว่ามันจะเห็นชัดแหละว่าอย่างนี้มันคนมันไม่ใช่หมูป่า
เดี๋ยวลองฟังคุณนฤทธิ์นะฮะ
คุณผู้ชมครับตากล้องที่ยืนอยู่นะครับอยู่ห่างกับผมประมาณสิบหกเมตรนะครับ
คือระยะที่ผู้ก่อเหตุนะครับเป็นคนยิงผู้ตายนะครับ
ซึ่ง ผู้ตายนะครับจะอยู่บริเวณ ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็กำลังที่จะหาเห็ดอยู่นะครับ
ลักษณะเนี้ยก็ก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยครับ
ทางผู้ก่อเหตุนะครับก็นึกว่าเป็นหมูป่านะครับ
ที่กำลังที่จะ ก้มหาอาหารกินอาหารอยู่นะครับ
ก็เลยยิงจากด้านหลัง นี่ฮะลักษณะที่ผมทำท่าอยู่อะฮะ
ลองดูว่า คล้ายกับหมูป่าหรือไม่คล้ายนะครับ

เพราะว่าสภาพพื้นที่ของเมื่อวานนี้กับตอนเราเข้าไป
หรือว่าเสื้อผ้าต่างอุปกรณ์ต่างของลุงบุญจันทร์เขาเนี่ยเราก็ไม่รู้
ค่ะช่วงเวลาแสงเสริงอะไรอย่างนี้เงาต้นไม้
ซึ่งหลักฐานต่างๆก็ต้องขึ้นอยู่กับการสอบสวนขยายผลของตำรวจนั่นแหละ นะฮะท่านผู้ชมครับ งานศพของลุงบุญจันทร์วันนี้ ภรรยากับหลานสาวเนี่ยจัดพิธีรดน้ำศพที่บ้านนะฮะ บรรยากาศถูกต้องค่ะ

นะครับวันนี้รับศพมาแล้วนะครับ ภรรยาของลุงบุญจันทร์นะฮะ
นี่ฮะชื่อว่านางเล็กวงวานชัยนะครับบอกว่าเสียใจมากยังทำใจไม่ได้
เพราะว่าสามีนี่เป็นหัวหน้าครอบครัวก่อนจะไปหาเห็ดยังเตือนกันอยู่
บอกเออไปคนเดียวระวังนะอย่ากลับดึกล่ะ
ก่อนหน้านี้หนึ่งคืนตอนที่นอนอยู่เนี่ยเธอบอกเธอได้ยินเสียงนกแสกมันร้อง
แล้วก็มาบินวนอยู่ที่บ้านเขาบอกว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีใช่ไหม
กแสกเนี่ยจะมีคนตาย ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ในใจว่าจะเกิดเรื่องร้ายอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นกับสามีเธอจนได้
กลางคืนนกมันห้องเนอะ ยายก็ว่านกนี่มันห้องมันยังมีคนตาย
ไปตายเลยอยากให้ตาอยู่ ตาเป็นเสาหลักหาเงินอะ
ท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เคยไปบ่อย
เขาเคยเล่าเรื่องเหตุการณ์

มาเชื่อเขาบอกเขาเชื่อ
ผีไต่หงนักฉะนั้นที่นี่เปิ้ลก็บอกเก่า
คือถ้าจะพูดถึงหมูป่านี่
ขนของมันเนี่ยตัวมันก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมนะ
ออกน้ำตาลออกดำทางนั้นหน่อยนะครับ
วันนี้หลานสาวของผู้ตายเนี่ยพาผู้สื่อ
ข่าวของเราคือคุณนฤทธิบุญนิ่ม ไปดูเสื้อผ้าที่ลุงบุญจันทร์แกใส่วันที่ไปเก็บเห็ดเมื่อวานนี้ฮะทุกผู้ชมครับ ที่ชาวบ้านเขาบอกจะผีบังตาหรือเปล่าเธอบอกว่า ถ้าดูรูป ที่ลุงบุญจันทร์เนี่ยถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตอยู่เนี่ย คือเสื้อผ้าที่ใส่จะออกสีน้ำตาลนะ ออกเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ
แต่พอเอาศพออกมาจากป่าแล้วก็ถอดเสื้อผ้าเอามาซักเอามาตากที่บ้าน
พบว่าเสื้อมันไม่ใช่สีน้ำตาล มันเป็นสีเขียวนะฮะ
คือมีรอยกระสุนปืนลูกซองเป็นลูกปลายเนี่ยพลุนไปหมดเลยตามเสื้อเนี่ย
เพราะฉะนั้นเธอบอกว่ามันเป็นเรื่องของผีบังตาหรือเปล่า

นี่ฮะนี่ลูกปลายนะฮะนี่เสื้อนะครับ
บอกว่าก่อนที่นายบุญจันทร์จะเสียชีวิตเธอนั่งอยู่ที่บ้าน
แล้วหางตาเนี่ยมองไปเห็นคล้ายกับเงาดำของคนเดินผ่านหน้าต่าง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นตอนนั้นจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า คืนก่อนพี่ก็นั่งกินข้าวเนาะ แต่เห็นเหมือนมีคนเดินผ่านไม่มีรางอะไรเลยก็คิดว่าเอ๊ะใคร เดินก็ช่วยให้บอกน้องเขาช่วยดูว่ามีใครเดินผ่านไหมเพราะน้องเขานั่งตรงหน้าต่างพอดี
ไม่มีใครนี่นั่งกินข้าวกัน ชาวบ้านเขาสงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมมันมันดูอะไรแปลกๆคือยังไง ก็ เขาก็บอกว่าคงจะไม่ใช่ น้าชายหรอกเพราะว่าน้าชายใส่เสื้อสีเขียวแต่คนที่ตายใส่เสื้อสีน้ำตาลนะ
พี่ก็เขาก็ส่งรูปให้พี่ดูพี่ก็ดูว่าเอ๊ะก็ใส่เสื้อสีน้ำตาลก็น่าจะไม่ใช่เนอะ

ตรงนี้ที่เขาเสียแล้วก็ พอไปที่พี่ก็ไปรอที่ที่โรงพยาบาลกลางคืนเนอะ
ที่รอรอรับศพอะ ก็เห็นเป็น น้าชายใส่เสื้อสีเขียว
ตรงที่ตอนที่ตายทำไมใส่เสื้อสีน้ำตาลแล้วยังเอกใจอยู่ว่ามีอะไรหรือเปล่า

ใช่ใช่บางคนเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นแบบ พวกแบบผีแผลงอย่างนี้ค่ะ
คือสารภาพว่ายิงจริงนั่นแหละแต่ไม่ได้ตั้งใจยิงเห็นว่าเป็นหมูป่าจริง
ตำรวจแจ้งข้อหาสองข้อหานะครับตอนนี้คือเรื่องของกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอีกข้อหาหนึ่งเป็นเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้ว
จากนี้ชาวบ้านเข้าไปหาของป่าเนี่ยผมว่า อาจจะต้องหาอะไรที่มันเห็นสัญลักษณ์กันชัดเจนหน่อยหรือเปล่า
เพราะว่าไม่อย่างนั้นลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อย

หรือว่าเสื้อเป็นแบบอะไรสะท้อนแสงหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้อย่างน้อย
เพื่อนเห็นก็รู้ว่า ไม่ใช่สัตว์ป่าใช่ไหม ครับ ใช่ นะคะ